คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
โดยอ้างว่ารักโลกค่ะ
งานนี้นะคะแม้ว่าบรรดาสาวกจะพอได้ยินข่าวลือกันมาบ้าง
แต่ก็แอบมีอาการตกใจกันเล็กน้อยนะคะ

คำตอบของเรื่องนี้นะคะจะเป็นอย่างไร

รอยเท้าสิ่งแวดล้อมหรือที่เรียกกันว่า
ซึ่งคำว่ารอยเท้าค่ะเป็นเหมือนการบ่งชี้ว่า
สร้างภาระกับสิ่งแวดล้อมมากน้อยแค่ไหน
ก็เพื่อหวังจะลดภาระตรงนี้ลงค่ะ

และคนค่ะยังแห่แหนไปสัมผัสประสบการณ์แบบไร้สาย
ก็ถูกส่งออกไปทั่วโลกแล้วมากกว่า สองพัน ล้านชิ้น

เพราะอยากช่วยลดการปล่อยคาร์บอน
เลี่ยงการขุดเหมืองและใช้โลหะมีค่านั่นเองค่ะ
ช่วยทำให้พื้นที่การขนส่งสินค้าเพิ่มขึ้นอีกมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
จะช่วยลดปริมาณคาร์บอนลงได้มากกว่า สิบสอง ล้านตันต่อปี
หรือเทียบกับอีกแง่หนึ่งก็คือเหมือนกับการเอารถยนต์ออกจากถนนปีละ สี่แสนห้าหมื่น คันนั่นเองค่ะ
มาถึงตรงนี้นะคะก็ถึงเวลาหาคำตอบของคำถามที่ว่า

ห่วงวิกฤตขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่กำลังรุนแรงขึ้นเรื่อยในเวลานี้
เพียงเท่านี้นะคะก็พอจะมองเห็นคำตอบแล้ว
พบค่ะว่าเมื่อปีที่แล้วโลกของเรานะคะผลิตขยะอิเล็กทรอนิกส์มากถึงห้าสิบสี่ล้านตัน
และมีแววว่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยอย่างต่อเนื่อง
โดยปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ค่ะ คาดว่าจะสูงถึง เจ็ดสิบสี่ ล้านตัน
หรือคิดเป็นสัดส่วนเกือบสองเท่าของปริมาณทั้งหมดในปี สองพัน
ทำไมเราต้องรู้ปริมาณขยะอิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหมคะ
รวมโทรศัพท์แบตเตอรี่หน้าจออุปกรณ์เสริมต่างๆและก็สายเคเบิลทั้งหลายด้วยค่ะ
ซึ่งที่สุดแล้วนะคะจุดจบของพวกมันเหล่านี้ก็คือถูกโยนทิ้งไป
ซึ่งปลายทางส่วนใหญ่นะคะก็มักจะลงเอยในประเทศกำลังพัฒนา
เช่นกาน่าและก็ไทยค่ะ
และที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือขยะอิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้นะคะมีโลหะมีค่าเป็นส่วนประกอบ
เช่นเหล็กทองแดงแล้วก็ทองคำค่ะ ที่แม้จะมีเพียงเล็กน้อยนะคะ
แต่เมื่อมากองอยู่รวมๆกันแล้ว ปีที่แล้วค่ะ มีการประเมินมูลค่าสูงเกือบ สอง ล้านล้านบาท
กำลังพยายามลดส่วนประกอบที่เป็นพิษในฮาร์ดแวร์ให้น้อยลง
วัสดุที่ใช้ในการผลิตสายเคเบิลนานถึงสี่ปีค่ะ
และแม้ว่านะคะสุดท้ายแล้วเนี่ยจะไม่ได้ปราศจากสารพิษซะทีเดียว
ก็ช่วยลดความเสี่ยงทางนิเวศวิทยาแล้วก็พิษวิทยาลงได้ค่ะ
ที่ว่ามาข้างต้นนะคะล้วนเป็นสิ่งสำคัญค่ะ
เมื่อเราลองมาแยกประเภทจากกองขยะอิเล็กทรอนิกส์นะคะ
หรือประมาณนะคะ ห้าหมื่นสี่พัน ตันของขยะอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมด
ก็น่าจะมีปริมาณเพียงครึ่งหนึ่งหรือน้อยกว่านั้นค่ะ
ซึ่งหากคิดเป็นตัวเลขนะคะก็น่าจะประมาณ สองหมื่นห้าพัน ตัน
หรือ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ของขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่เพิ่มขึ้นทั้งหมดในแต่ละปีค่ะ
ก็อาจไม่ได้ช่วยลักโรคอะไรได้มากนักนะคะ
คำตอบก็คือผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมก็จะเพิ่มมากขึ้นไปด้วยนั่นเองค่ะ
คำตอบแรกก็พอเห็นภาพแล้วนะคะทีนี้เรามาว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง
ช่วยเพิ่มพื้นที่วางสินค้าที่จะขนส่งได้มากขึ้น
แต่ขึ้นอยู่กับความต้องการซื้อค่ะ
ไม่ใช่ว่าวางบนแท่นสินค้าได้จำนวนเท่าไหร่แล้วก็จะส่งไปเท่านั้น
ซึ่งจริงๆแล้วนะคะไอเดียการตัดอะแดปเตอร์ออกเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่
มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วค่ะเมื่อหลายปีก่อนแต่ไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่ในตอนนั้นนะคะ
ในช่วงเวลาที่แบรนด์อื่นเนี่ยกำลังหยิบฉวยโอกาสตรงนี้ไป
แต่เมื่อมองไปรอบๆค่ะกลับพบว่าขยะอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยสุมกองมากขึ้นไปอีกเพราะความต้องการอะแดปเตอร์นั้นเพิ่มขึ้น
ฉะนั้นนะคะในห้วงวิกฤตขยะอิเล็กทรอนิกส์เวลานี้เนี่ยหนทางที่ดีที่สุดที่จะช่วยรักโลกได้ก็คือการทำให้ปริมาณความต้องการอะแดปเตอร์นั้นลดลง
เพราะเมื่ออะแดปเตอร์ลดลงนะคะก็จะเกิดผลกระทบเล็กๆในการลดปริมาณขยะอิเล็กทรอนิกส์
ซึ่งหมายความว่ามีปริมาณพลาสติกน้อยลงเซรามิกน้อยลงรวดโลหะน้อยลงหรือแม้แต่กระบวนการผลิตและการแปรสภาพก็จะน้อยลงด้วยค่ะ
ก็ต้องติดตามดูตอนต่อไปนะคะว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยผลประกอบการไตรมาสแรกของ Apple ในปีหน้าจะขายอะแดปเตอร์ได้เพิ่มขึ้นหรือน้อยลง และจะช่วยรักโลกได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ